รออยู่นะคะสำหรับหนุ่มมิวสุภสิทธิ์บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้นี่โอ้โห
งานมารุมมาตุ้มเยอะมากทั้งงานละครเอ่ยงานเพลงเอ่ย
แถมยังมีงานแฟนมิตติ้งที่ต่างประเทศอีกอะคุณล่าสุดนี่ค่ะ
หาเวลาแวะมาอัปเดตชีวิตกับบันเทิงไทยรัฐกันหน่อยพร้อมกับอวดเพลงใหม่ด้วย
มีความหมายพิเศษเพราะได้ร่วมงานกับซูโฮแห่งวงเอ็กโซบอยแบนจากเกาหลีที่มาร่วมงานด้วยนะคุณ
ไม่ธรรมดานะคะ นอกจากงานเพลงแล้วจ้าก็ยังมีงานละครด้วย
และในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงเนี้ยก็จะมีงานแฟนมิตติ้งที่ญี่ปุ่นอีกด้วยโอ้ยพอคุณ
หาเวลานอนได้ไหมเนี่ยงานรุมขนาดนี้ค่ะเรื่องเรียนปริญญาเอกไม่ค่อยคืบหน้าเลยค่ะ
โอ้โหก็งานมันเยอะอะเนาะมิวบอกว่าเครียดอยู่เหมือนกันเรื่องปริญญาเอก
เครียดถึงขั้นไหนรู้ไหมเครียดถึงขั้นที่ต้องไปปรึกษา
กันเลยค่ะเออไปปรึกษาหมอดูค่ะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ
ซึ่งหนุ่มมิวก็บอกว่าได้สถานที่ไหว้พระดีมาบอกต่อคุณผู้ชมด้วย

หมอดูบอกว่าเรื่องเรียนน่าจะอีกสักพักเลย

อยากให้คลิปนี้ไปถึงอาจารย์ของผม
แล้วให้ฝากอาจารย์ตามผมหน่อย
ผมจะได้รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากรีบทำงาน
มีไปไหว้หลวงพ่อโสธรมา

ใช่หมอบอกให้ไปแล้วจะดีก็เลยไป
ช่วงนี้ก็สวดบทหลวงพ่อโสธรก่อนนอนทุกวันเลย
เขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
เป็นที่ยึดเหนียวทางใจนะคุณผู้ชมนะ
คือเข้าใจแหละงานก็เยอะเรียนก็ต้องเรียนอีก
แล้วไม่ใช่เรียนแบบธรรมดาเรียนปเอกอะ
จบไปเป็นดรมันก็ต้องเหนื่อยหน่อยเนาะ
ฉันดูเขาตอบไปหัวเราะไปแล้วแบบเห็นแล้วอารมณ์ดีอะ

มันก็ใช่อะ มันก็ได้
อันนี้บ้าเขาน่ารัก

มิวน่ารักจริงมิวเคยมารายการบันเทิงไทยรัฐเรานะ

คือหน้ากล้องสดใสยังไงน่ารักยังไงหลังกล้องน่ารักคูณสิบเท่า

บันเทิงไทยรัฐเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องมิวอยู่แล้วกันนะคะ